ลาแล้วลงได้แล้วใช่ไหม
เก็บกลับได้ เดียวกันเลยใช่ไหม แต่หนูเห็นจากตรงนั้นไหนหนูเห็นข้างบน
แปด เจ็ด เอาติดแล้ว
บอกให้ไปยกเทียนมาแท่งนึงไม่เชื่อกัน อ้าว กูเพิ่งได้กินตอนที่เขามาทำโชค น้ำ ที่แล้วไม่ได้ส่งนะดิเลื่อนเขากินมัดจำ
ลูกขอชัดๆนะแม่นะ ลูกสีไม่ค่อยเก่ง
นู่นดีกว่าดูขันน้ำมนต์ น้ำท่าพวกมึงก็ปล่อยให้กูอด จริงยอมรับยอมรับ
ได้แต่มันต้องขึ้นมาจะทำยังไง
มีสองเลยนุช มีมีอะ มี หนูหินน่ะ ปูนขันนะขอถ่ายบ้าง
คนบอกไปไหนแล้ว ไหนเป็ด มันก็ถูกแล้วนะก็ปออะไรนะ